มาดูเรื่องของประเด็นวัคซีนกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้ผู้ว่าแบงค์ชาติบอกชัดเจนเลยนะคะ

แต่กลายเป็นว่าคือไม่รู้สิ
บางคนจะถึงคิวฉีดวันสองวันนี้แล้ว

นายแพทย์ธีรวัตรเหมจุธาผู้อำนวยการ
วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว

เป็นข้อมูลที่น่าตระหนักอย่างยิ่งนะคะ

ตรวจพบว่าที่โรงพยาบาลระยองมีผู้รับวัคซีนซิโนแวคหกราย

คุณหมอธิรวัตรระบุในโพสต์บอกว่า
ปรากฏการณ์หลังฉีดวัคซีน
เกิดคนที่ไปฉีดวัคซีนตัวนี้

แล้วยังมีอีกหนึ่งรายที่โรงพยาบาลสมเด็จ

ซึ่งแพทย์ได้ให้ยาสลายริ่มเลือด
และอาการกลับมาเป็นปกติแล้ว

น่าจะเป็นเฉพาะล็อตของวัคซีน

คุณปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งเข่ง

ไม่เคยแพ้ยาแต่ก็

ซีโนแวคไปนะคะ หลังจาก ครับ
โพสต์ของคุณหมอธิรวัตรถูกแชร์ออกไป
ก็ทำให้หลายคนตอนนี้ยอมรับเลยนะคะ
ว่าเริ่มกังวลเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน

ภายในวันสองวันนี้แล้วแต่พออ่านข้อมูล

ลังเลใจเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีผลกระทบ

เป็นประเด็นที่หลายคนโอ้โห
ตั้งข้อสังเกตเมื่อไหร่จะได้ฉีด

ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะเรื่องนี้
คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการ

บริษัทยาจากสหรัฐอเมริกา

แต่ติดปัญหาเรื่องของการขนส่ง
ที่ไม่ทันต่อความต้องการของคนไทย

แต่ก็ติดปัญหาเช่นเดียวกันนะคะอืม
คือก่อนหน้านี้เราก็พูดกันตลอดว่า

ฉะนั้นตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีวัคซีน

ที่เรามีการรับถ่ายทอดเทคโนโลยี

ในเดือนมิถุนายนตามสัญญานี้นะคะ